ล่าสุดเนี่ยผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากกกต.ที่รายงานมาตอนตีสามที่ผ่านมาเนี่ย
ต้องบอกแบบนี้ว่าพักเพื่อไทยนำอันดับที่หนึ่งอยู่
ตามมาด้วยพักพลังประชารัฐคุณผู้ชมดูที่หน้าจอไปด้วย
นี่คือผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการอย่างที่บอกไปว่า
การนับคะแนนของกรกตอันดับที่หนึ่งนะฮะพักเพื่อไทยเนี่ยครับ
ได้สอสอเขตไปหนึ่งร้อยสามสิบที่นั่ง นะฮะและไม่ได้สอสอแบบบัญชีรายชื่อเลยนะครับ
อันดับที่สองเป็นพรรคพลังประชารัฐนะครับได้สสเขตมาหนึ่งร้อยสามที่นั่งนะ
สอบแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยสิบหกที่นั่งรวมเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าที่นั่งนะครับ
ก็ห่างจากอันดับแรกก็อยู่สักประมาณสิบเอ็ดที่นั่งนะฮะ
อันดับที่สามโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าพักเกิดใหม่จะมาแรงได้ขนาดนี้นะ
ต้องบอกว่าม้ามืดเหมือนกันขนาดตัวตัวพักอนาคตใหม่เองอะ
เขายังอึ้ง เขายังบอกเลยว่าไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะขึ้นมาได้ไกลขนาด
คือจริงแล้วเนี่ยคนก็คาดหวังว่าน่าจะเป็นประชาธิปัตย์หรือเปล่า
ที่มาตีคู่กันอันดับหนึ่งสองสามแต่กลายเป็นอนาคตใหม่ขึ้นมาอันดับที่สาม
ได้สอสอแบบแบ่งเขตไปยี่สิบสี่ที่นั่งบัญชีรายชื่อไปห้าสิบที่นั่ง
รวมแล้วได้มาถึงเจ็ดสิบสี่ที่นั่ง นะฮะแล้วนี่ครับหลายคนก็นี่ อืม
นโยบายเรื่องของกัญชามาวินเหมือนกัน อันดับที่สี่ภูมิใจไทย
สสแบบแบ่งเขตสามสิบหกที่นั่งแบบบัญชีรายชื่อสิบสามที่นั่งรวมแล้วสี่สิบเก้าที่นั่ง
แน่นอนฮะอันดับที่ห้าเนี่ยก็เป็นเหตุผลที่ทำให้นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคนั้นต้อง
ประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
เพราะได้รวมกันแล้วไม่ถึงหนึ่งร้อยที่นั่งตามที่มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ นะฮะเพราะว่าแบบแบ่งเขตได้ ยี่สิบเก้า ที่นั่งและบัญชีรายชื่อได้ไป สิบเก้า ที่นั่งนะครับ
แล้วก็ตามมาต่อไปนี่อันดับที่หกแล้ว แล้วก็อันดับที่เจ็ดรวมกันไปแบบนี้
คุณผู้ชมอันนี้เป็นผลที่ออกมาตอนตอนตีสามที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งเพิ่งจะรายงานออกมาจากกรกตนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจอย่างมาก
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าทำไมสนามในกรุงเทพมหานครทั้งสามสิบเขต
ผู้สมัครของพักประชาธิปัตย์ที่เป็นอดีตสอสอหลายสมัย
ซึ่งถือว่ากรุงเทพมหานครเป็นฐานเสียงสำคัญมากของประชาธิปัตย์
แต่ว่าประชาธิปัตย์มีคะแนนเสียงมาเป็นอันดับที่สามเกือบทั้งหมดเลยนะครับ
โดยเฉพาะกลายเป็นพักพลังประชารัฐมีผู้สมัครที่มีคะแนนมาเป็นอันดับที่
อยู่ถึงหนึ่งร้อยสิบสามที่นั่งตามมาด้วยพักเพื่อไทยเก้าที่นั่งแล้วก็อนาคตใหม่แปดที่นั่ง
ประชาธิปัตย์กลับไปไม่ตกอยู่ในท็อปทรีของกรุงเทพมหานครเลยนะครับ
โดยห้าในแปดที่นั่งของพักเพื่อไทยก็มีนายการุณโหสกุลจากเขตสิบ
นาวาตรีอนุดิตนาคอนทัพเขตสิบเอ็ดนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนะฮะ
นายจีรายุห่วงทรัพย์แล้วก็เขตยี่สิบหกบางบอนเนี่ยก็มีนายวันอยู่บำรุงจากพรรคเพื่อไทย
ก็เข้าไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหว
อย่างไม่เป็นทางการตอนตีสามที่ผ่านมาคุณผู้ชมผมเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้
ก็ต้องมีอัปเดตจากกรกตรวมทั้งจากพักเอง
เมื่อคืนนี้หลายพักเองก็ยังขอยกเลิกการแถลงข่าว
เพราะว่ายังมีข้อสงสัยกับหลายเรื่อง

คือต้องรอดูการแถลงของแต่ละพักในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ

เพราะว่ามันไม่สามารถสรุปได้จริง
เชื่อเลยว่านอกจากประชาชนคนไทยหลายคนที่นอนไม่หลับแล้วเนี่ย
กรกตก็น่าจะนอนไม่หลับเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยค่ะ
เข้ามาดูในคอมเมนต์ในไลฟ์นะทุกคนอะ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

บัตรที่มาจากต่างประเทศทำไมมาไม่ถึงจนกลายเป็นบัตรเสียทั้งหมดอีก
ทีนี้ประเด็นเรื่องบัตรเสียเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะคุณผู้ชม
เพราะว่าในกฎหมายเขามีระบุเอาไว้ว่าถ้าบัตรเนี่ยมาถึงล่าช้า
ถึงจะเป็นบัตรเสียแต่ถ้าเขามาล่าช้าด้วยการเดินทางของเขาเองอะ
อันนั้นไม่ถือเป็นบัตรเสียกฎหมายระบุเอาไว้นะคะมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่อันนี้
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบด้วยว่ากรกตพิจารณาอ้างอิงตามอะไร อะ อืม